คุณผู้ชมค่ะแฟนคลับตกอกตกใจกันหมดเลย
พี่ชมพู่อารยาเนี่ยไปโผล่อยู่หน้าโรงพัก
สอนอลุมพินีภาพนี้เข้าเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
แต่แต่อย่าพึ่งค่ะอย่าเพิ่งตกออกตกใจกันไปนะคะ
ส่วนสาเหตุมันมาจากสมุดบัญชีเงินฝาก

อ๋อเข้าใจแล้วก็ต้องไปแจ้งความ
ถูกไหมผู้จัดการส่วนตัวยืนยันว่า

ชุดเชิดเอยลีลาท่าโพสต์เอ่ย
เนี่ยนะไม่ทิ้งความเป็นแฟชั่นนิสต้าเลยจริง

ก็เป็นข่าวได้จ้ะเพราะว่าเป็นซุปตาบ้านเรา
ตาไงทำอะไรก็เป็นข่าวได้หมดแหละ

ถ้าเป็นเราใส่ก็คงจะเป็นแบบเสื้อผ้าธรรมดา